สถานการณ์ในจังหวัดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นที่ตากระดับน้ำก็ยังคงสูงอยู่
ทำให้ไม่สามารถที่จะขนของไปส่งยังฝั่งพม่าได้
ส่วนที่นั่นที่สถานการณ์วิกฤตในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ถึงแม้ระดับน้ำจะเริ่มลดลงแล้วในบางพื้นที่
แต่วันนี้ก็มีการพบศพผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็คาดว่าจะถูกน้ำป่าซัดไปก่อนหน้านี้ครับ

ขึ้นมาจากบริเวณคูน้ำริมถนนนะครับ
จังหวัดน่านเป็นผู้พบศพเป็นคนแรก
ก็ได้เล่าว่าได้นำถุงยางชีพไปช่วยชาวบ้าน
โดยจอดรถริมทางเพื่อรอรถอีกคันเพื่อขนถ่ายถุงยางชีพ
ระหว่างนั้นก็ได้เห็นศพขึ้นอืดลอยอยู่ในน้ำ
จากการสอบถามก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีเพื่อนบ้าน
เห็นนางสาวจินดาปั่นจักรยานออกจากบ้านไปดูระดับน้ำที่ท่าน้ำใกล้กับบ้าน
เมื่อสองวันก่อนจากนั้นก็หายตัวไปจนมาพบเป็นศพดังกล่าว
คาดว่าน่าจะถูกน้ำป่าซัดเสียชีวิต
โดยจังหวัดน่านประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
กรณีฉุกเฉินอุทกภัยแล้ว เก้า อำเภอ มีผู้เสียชีวิตแล้ว สอง คน
ส่วนที่ตากนะครับระดับน้ำในแม่น้ำเมยยังคงอยู่ในระดับที่ ห้า เมตร

ข้ามไปยังฝั่งเมียวดีของพม่าได้เนื่องจากว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยว
นายเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่
สอดกล่าวว่าช่วงนี้ในพื้นที่ยังมีน้ำเอ่อท่วมหลายจุด
เบื้องต้นก็ได้นำกระสอบทรายไปกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าบ้าน
และใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เร่งสูบน้ำออก
ส่วนน้ำที่ท่วมขังในตลาดริมเมยลดลงเป็นปกติแล้ว
แต่ว่ายังมีการเฝ้าระวังเนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดจะระบายน้ำออกตลอดเวลา
ขณะที่นายฐานุพงศ์เจริญสุรพิรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก

ก็ได้มีการเตรียมพร้อมในการป้องกันและรับมือกับปัญหาอุทธกภัย

นอกจากนี้ได้เฝ้าระวังปริมาณน้ำในแม่น้ำยมอย่างใกล้ชิด
พร้อมกับเตรียมผันน้ำไปในพื้นที่รุ่มต่ำ
อำเภอพรมพิรามอำเภอเมืองและอำเภอบางรกรรม
โดยจะมีผลกระทบกับพื้นที่ทางการเกษตร
ที่ยังไม่เก็บเกี่ยวผลผลิตบางส่วน
เบื้องต้นได้มีการทำความเข้าใจกับผู้นำหมู่บ้านแล้วครับ